มันมีใครล้อมันมีใครแซวเราแบบนี้นะคะ

เรื่องของผ้ากุ้งค่ะกับน้องโยธินะ
เขาเนี่ยไปแซวน้องโยชินั่นแหละว่าเออ
ฟ้าเหลืองฟ้าเหลืองแบบนี้นะคะ

ล่าสุดค่ะโยชิออกมาเปิดใจแล้วนะคะ

ถามว่าเรารู้สึกไหมเราก็รู้สึก

แต่เราก็แบบไม่ได้ต้องการว่าจะต้องแบบซ้ำเติมพี่ภาคกุ้งนะ
คือจริงหนูจบตั้งแต่พี่ผ้ากุ้งโทรมาขอโทษแล้ว

การที่พูดเกี่ยวกับการเหยียดมัน สองพันสิบเก้า แล้ว

ก็ไม่อยากให้แบบว่าไปพูดแบบนี้กับใคร
หนูพูดในเรื่องของกรณีบูลลี่เพศสายเหลืองอะไรอย่างนี้
ฟ้าเหลืองต่างหนูคิดว่าเราสามารถเล่นมุกอย่างอื่นได้
สามารถแซวหนูได้เหมือนเดิมสามารถแบบหยอกล้อเล่นหนูได้เหมือนเดิม
แต่โยคิดว่าทางเลือกมากกว่านี้
เราสามารถเลือกที่จะเล่นกับเราได้นอกจากสายเหลือง